ความคืบหน้ากรณีน้องวัยสี่ขวบนะคะปั่นจักรยานเล่น

ปรากฏว่ามีสุนัขสามตัวของเพื่อนบ้านนะคะมารุมขย่ำแล้วก็กัดคอ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชายภูมิค่ะ
วันนี้คุณแม่ของน้องก็บอกว่า
คือจริงแล้วก็ยังทำใจไม่ได้นะคะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่เอาล่ะบรรยากาศที่งานศพในวันนี้ค่ะ
ที่ถนนซอยหลังบ้านตำบลบ้านเข้าอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชายภูมินะคะ
ก็มีญาติแล้วก็เพื่อนบ้านทยอยมาร่วมงานแล้วก็ให้กำลังใจ
คุณแม่ของน้องอายุสามสิบสามปีก็คือนางสาว
สวลีสววีจุนเข้า อย่างต่อเนื่องนะคะ
โดยคุณแม่บอกว่าตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ถามว่าเอ้าทำไงล่ะก็ต้องทำใจเข้มแข็งเนี่ยนะคะ
เพราะว่าต้องจัดการเรื่องของงานศพของลูกให้ดีที่สุด
คุณแม่บอกว่าเมื่อวานนี้ระหว่างที่รออบรมที่อำเภอเมืองชายภูมิ
แม่เธอเนี่ยก็โทรศัพท์มาบอกว่าลูกสาวแม่เธอก็คือคุณยายเนี่ยนะคะ
บอกว่าลูกสาวโดนสุนัขกัดให้รีบกลับบ้าน
แต่ระหว่างทางที่เธอกำลังจะไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลแจ้งกลับมาบอกว่าน้องเสียชีวิตแล้ว
พอเธอไปถึงก็เห็นเพียงแผลเวอะหวะที่คอข้างซ้าย
ซึ่งหมอก็บอกว่าน้องเสียชีวิตเพราะว่าน้องเสียเลือดเยอะจริงค่ะ
แม่ของน้องบอกต่อนะคะว่าที่ผ่านมาลูกสาวมักจะเข้าออกบ้านหลังดังกล่าว
ก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าเจ้าของบ้านก็เอ็นดูลูกของเธอ
เหมือนกับลูกหลานคนหนึ่งแล้วก็คอยให้ขนมอยู่บ่อยครั้ง
แต่ที่ผ่านมาสุนัขจะมีการล่ามโซ่เอาไว้ตลอด
แต่ไม่รู้ว่าวันเกิดเหตุสุนัขมันออกมาได้ยังไง
ลูกสาวเธอเป็นเด็กรักสัตว์มากเพราะว่าที่บ้านเองก็เลี้ยงสุนัขไว้สองตัว
ส่วนลูกชายคนโตวัยห้าขวบเนี่ยคุณผู้ชม
ในช่วงที่ ผู้สื่อข่าวไปที่งานศพเนี่ยนะคะ
เห็นพี่ชายของน้องที่เสียชีวิตเนี่ย
ลูกชายวัยห้าขวบเนี่ยร้องห่มร้องไห้นะคะ
ถามถึงน้องตลอดเวลาค่ะ
ถามถึงน้องคือไปเห็นเราก็เศร้าก็สลดนะ
แม่ของน้องวัยสี่ขวบที่ถูกสุนัขรุมกัดบอกว่า
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าของสุนัขก็มางานศพของลูกสาวนะคะ
พร้อมยืนยันว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง

และจะไม่คิดแจ้งความเอาผิดกับเจ้าของสุนัข
เนื่องจากว่าก็เป็นเพื่อนบ้านรู้จักมักคุ้นกันมาหลายสิบปี

ในช่วงเย็นเมื่อวานนี้ขณะที่นอนอยู่ในบ้าน
จู่ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องเขาก็เลยออกมาดู
เห็นสุนัขสามตัวกำลังขย่ำค่ะ
ขย่ำแล้วก็กัดน้องวัยสี่ขวบ
ตัวเองก็เลยรีบรีบวิ่งเข้าไป
ตอนนี้คุณผู้ชมคือภาพของน้องเนี่ยที่ถูกรุมกัดเนี่ย
คือยังคงติดตาอยู่อะค่ะเนื่องจากว่ามันเห็นเต็มเลยอะ
เนื่องจากว่าสุนัขกำลังรุมขย่ำ
กัดกระชากบริเวณลำคอกระชากหัวโหนกแก้มของน้อง
วิ่งเข้าไปขู่หมาทั้งสามตัวให้ออกจากตัวน้อง
หลังจากนั้นหมาทั้งสามตัวก็วิ่งหนีไป
ตัวเองก็เลยตะโกนตะโกนเรียกให้คนในระแวกนั้น
เข้ามาช่วยนำตัวน้องส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าตอนนั้นเห็นว่าน้องคือทรมานค่ะ

กลิ้งไปกับก่อย่าข้างทางจนที่สุดแล้วน้องนิ่งไป
ก่อนที่ชาวบ้านจะนำตัวน้องส่งโรงพยาบาล
แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลน้องก็เสียชีวิตลงค่ะ
คุณนพดลคนที่เห็นเหตุการณ์บอกด้วยนะคะว่าปกติแล้ว
สุนัขทั้งสามตัว มีเจ้าของแล้วก็อยู่บ้านติดกัน
เจ้าของเนี่ยก็เลี้ยงสุนัขทั้งสามตัวไว้ในเขตบ้านล่อมไว้ภายในบ้าน
สุนัขทั้งสามตัวซึ่งหนึ่งในนั้นมีสุนัขแม่ลูกอ่อนด้วยนะ
พันธุ์ไทยรวมอยู่ด้วยเป็นสุนัขเพศผู้พันธ์ไทยอีกหนึ่งตัว
และสุนัขพันธ์พุดเดิ้ลอีกหนึ่งตัว
ส่วนสาเหตุไม่ทราบว่าสุนัขทั้งสามตัวเนี่ย
หลุดออกมาจากบ้านที่เขาล่ำโซ่ไว้ได้ยังไง
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องใกล้ตัวด้วยนะคะ
หมากับเด็กเนี่ยคือมันไม่ถูกกันเลยค่ะ
หมาพอเห็นเด็กก็พยายามที่จะเข้าไป
ไม่ว่าจะเข้าไปในลักษณะคือเล่นหยอกล้อก็ดี

แต่เอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใกล้ตัวนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมติดตามฉบับเต็มความคืบหน้าล่าสุด
ได้เพิ่มเติมในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ำคืนนี้ค่ะ